มาดูความคืบหน้าคดียิงระยะเผาขน
หญิงสาวอายุประมาณยี่สิบสามปี
เสียชีวิตภายในรถเก๋งป้ายแดงอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ

สาเหตุน่าจะเกิดจากเรื่องของชู้สาว
หวงหรือว่าทวงเงินด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะตำรวจก็กำลังพยายามหาเบาะแสอยู่
ตอนนี้ซึ่งคาดว่าคนที่ก่อเหตุยิง
ก็คือชายคนสนิทหรือว่าคนที่กำลังคบอยู่

และคาดว่าเสียลบน่าจะยังอยู่ในพื้นที่นครปฐมนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจสอบร่องรอย
และวิถีกระสุนที่นายวลบห้วยหง
หรือว่าลบผู้ต้องหายิงนางสาวนพธร

จากการตรวจสอบในรถไปพบหัวกระสุนขนาดเก้ามม.

และหลังจากที่มีการตรวจสอบในรถแล้ว
ทางครอบครัวได้นิมนต์พระสงฆ์
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของนางสาวนพธร
โดยที่ผู้เป็นแม่ยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ
และก่อนกลับแม่ก็ได้พูดคุยกับทีมข่าวของเราสั้น
บอกว่าเมื่อคืนลูกสาวไม่ได้มาหาหรือว่ามาบอกอะไรเลย

ไม่ได้มาเข้าฝันไม่ได้มาหาอะไรเลย
ทางครอบครัวก็เข้าใจว่าดวงวิญญาณน่าจะยังคงอยู่ในรถ
ก็เลยนิมนต์พระมาอัญเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านนะคะ

ความคืบหน้าพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรนครปฐมระบุว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้
คนใกล้ชิดอ้างว่าเป็นคนใกล้ชิดของเสียลบเนี่ยนะคะ

บอกว่าในลบต้องการจะเข้ามามอบตัวช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ผ่านไปค่ะผ่านเลยเมื่อวานไปแล้ว
ตำรวจบอกจนถึงขณะนี้ยังไม่เข้ามามอบตัวเลย

บอกว่าตอนนี้ก็รู้ความเคลื่อนไหวของนายลบอยู่เหมือนกัน
แต่ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้เท่านั้น
ส่วนแหล่งกบดานน่าจะยังอยู่ในพื้นที่นครปฐม
หากออกนอกพื้นที่คงเป็นระแวกใกล้เคียง
นครปฐมไม่น่าจะไปไกลได้มากกว่านี้นะคะ
และยืนยันว่าหากผู้ต้องหาต้องการเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนก็มีการเตรียมความพร้อมที่จะรับมอบตัวอยู่แล้วค่ะ
ค่ะส่วนกระบวนการสอบสวนขณะนี้
พนักงานสอบสวนเขาก็สอบปากคำพยานฝ่ายผู้เสียชีวิตไปแล้ว ห้าถึงหก ปากนะคะ
ส่วนฝั่งผู้ต้องหาสอบปากคำพ่อกับแม่ไปแล้วค่ะ
ยังยืนยันว่ามูลเหตุจูงใจของการก่อเหตุเป็นเรื่องส่วนตัว
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
จากการตรวจค้นบ้านผู้ต้องหาเมื่อวานนี้เนี่ยเขาบอกยังไม่พบอาวุธปืนค่ะ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่านายวัลลบหรือเสียลบเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพล

เพราะว่านายลบเป็นชาวจังหวัดนครปฐมคนหนึ่ง
ไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงหรือมีอิทธิพลใด
ยืนยันว่าขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ต้องหา
ไม่ใช่อยู่ระหว่างการเจรจาต่อรองกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่

และจากการตรวจสอบของตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ก็ยังพบพฤติการในการก่อเหตุ
โดยในลบเดินลงจากรถของตัวเอง
และยื่นกระบอกปืนเข้าไปภายในตัวรถของผู้ตาย
ก่อนเจาะยิงไปที่ผู้ตายไม่ต่ำกว่าหกนัด

ฟังเสียงของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
สวนจับกลุ่มผู้ต้องหา
ตามหมายจับ แต่ถ้าเกิดเขาจะมอบตัวเราก็ยินดีที่จะมอบ
พร้อมที่จะรับมอบตัวได้ตลอดเวลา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

สวนมีจะเห็นถึงวินาทีที่คนร้ายขับรถประกบผู้ตาย
เพื่อขอเจรจาเรื่องความสัมพันธ์
แต่ว่าก็ไม่สามารถตกลงกันได้เลยก่อเหตุขึ้นนะคะ
รวมถึงภาพกล้องวงจรปิดเส้นทางหลบหนีหลังจากที่ก่อเหตุด้วย
ซึ่งตำรวจสามารถตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีได้
จากกล้องวงจรปิดอื่นได้อีก
ตำรวจก็เลยยืนยันแน่นอนว่าตอนนี้จริงแล้วก็รู้ความเคลื่อนไหว

แต่รอให้เห็นตัวชัดเจนถึงจะสามารถเข้าจับกลุ่มได้